อยู่ในวงการบันเทิงมันก็พักหนึ่งแล้วนะคะ
ทดลองงานในวงการบันเทิงหลากหลายรูปแบบ
กันไปนะแต่ว่าล่าสุดเลยนะคะเธอเตรียมจะรับบทบาทใหม่
กับการเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวแล้ว
คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะคะว่า

หรือว่าถ่ายนิตยสารตามปกหนังสือต่างบ้าง

เป็นนางงามแล้วเนี่ยจะหันมาจับงานแสดงจะรุ่งหรือเปล่า

เธอคนนี้บอกเลยไม่หวั่นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ใด
แล้วก็พร้อมรับงานในฐานะนักแสดงอย่างเต็มที่
ล่าสุดเลยค่ะก็ประเดิมงานแรกด้วยการไปรับเชิญในซิตคอมดัง
น้ำตาลยังแย้มว่าเร็วนี้เธอเตรียมเปิดตัวละครยาว
ในฐานะนักแสดงนำด้วยค่ะ

เพราะว่าก็อาจจะมีละครเร็วนี้
แต่ว่าก็ต้องแบบไว้นิดนึง
มีติดต่อมาแล้ว
ใช่ค่ะ

บทบาทนี่คือยังไงแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบบทเด่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ

จริงแล้วเราเป็นน้องใหม่ด้วย
มันก็เป็นธรรมดาที่อาจจะครั้งแรก

เรากลับมาดูเรากลับมาฝึกฝนบ่อย
ตันว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะแบบดีขึ้นเรื่อยค่ะ
ถ้าเราจะตั้งใจที่จะทำจริง
ก็เตรียมตัวติดตามผลงานใหม่ของน้ำตาลกันได้เลยนะคะ

เพราะว่าบทบาทการแสดงเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นเธอออกมาเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะออกมาในรูปแบบไหน
จะเป็นนักแสดงนำเป็นนางเอกหรือเป็นอะไรยังไง
แต่ที่แน่ตอนนี้ชีก็เป็นมาหมดทุกอย่างแล้วนะ
นางงามนางแบบนางอีเวนต์ด้วย
พิธีกรนางก็เคยทำ
ตอนนี้เนี่ยโดดมารับงานแสดงบ้าง

แต่เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแรกของเธอ
ก็ให้กำลังใจกันหน่อยรอดูพัฒนาการกันไปนะคะ